เราก็จะยังคงมีเรื่องราวที่จะนำเสนอคุณผู้ชมอย่างต่อเนื่องนะคะ
เป็นจุดเดียวกับที่อดีตประหลัดอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ได้ให้สัมภาษณ์กับคุณจอมขวัญเหลาเพชรในรายการถามตรงกับจอมขวัญ
คือบอกว่าเคยไปที่ถ้ำแห่งนี้แล้วก็รู้ว่ามีจุดนี้อยู่
แล้วก็เดาว่าน้องต้องอยู่จุดนี้แหละ

เพราะฉะนั้นเราลองไปดูกันหน่อยว่า
อดีตประหลัดทางอำเภอแม่สายเนี่ยว่ายังไงกันบ้างนะคะ
โดยนายปรีชาศรีเพชรอดีตประหลัดอำเภอแม่สายเชียงราย

แล้วก็ได้มาให้สัมภาษณ์กับคุณจอมขวัญในรายการ

บอกว่าจุดที่คิดว่าน้องทั้งสิบสามคนอยู่นี่นะคะ
น่าจะเป็นจุดที่ตนก็เคยไปมาแล้วนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าเลยสามแยกไป
จะมีทั้งพื้นที่ที่ต้องมุดพื้นที่ที่ต้องคลาน
และจุดสำคัญก็คือต้องลอดใต้ท้องช้าง
เดินลุยโครนผนังถ้ำโค้งบนหิน
แล้วก็ปิดทางพร้อมกับระบุด้วยว่าหินคม
ก่อนที่จะมีช่องสุดท้าย
ก่อนจะขึ้นเนินหาดพัทยาก็จะมีน้ำ
คือเรียกว่าปัญหาอุปสรรคเยอะมาก
ซึ่งก็ตรงกับที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
บอกเอาไว้ว่าจุดสามแยกเป็นต้นไปคือจุดวิกฤต
อดีตประหลัดอำเภอแม่สายเนี่ยก็บอกด้วยนะคะว่า
ไม่คิดว่าเด็กจะอยู่บริเวณหาดพัทยาหรอก

แล้วก็ไม่รู้ว่าน้ำจะมาเมื่อไหร่
แต่อดีตประหลัดอำเภอแม่สายเชื่อว่า
เด็กน่าจะอยู่เลยหาดนี้ไป
ซึ่งมีพื้นที่ที่น้ำท่วมไม่ถึง
แล้วก็เป็นตามที่อดีตประหลัดแม่สายเนี่ยบอกเอาไว้นะคะ
เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ช่วงหนึ่ง

มันเป็นเนินยาวครับแล้วก็เป็นห้องโถงขนาดใหญ่ครับ
เป็นเนินหาดทรายขาวเนี่ยยาวไป
เหมือนกับชายหาดบางแสนอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะเป็นโถงใหญ่สุดของถ้ำไหมคะ
ใหญ่สุดของถ้ำครับมันมีหินย้อยด้วยครับและสวยครับ

ซึ่งหาดพัทยาไม่ใช่จุดที่สูงที่สุดของถ้ำใช่ไหมคะ

คือถ้าถามผมในความเห็นผมก็คือว่า
ทางที่เรามาจากปากถ้ำเนี่ยมาถึงตรงก่อนถึงหาดพัทยาเนี่ย
มันจะเป็นลักษณะเป็นแอ่งกระทะแต่ว่าไล่ระดับกันมาเรื่อยอย่างนี้นะ
แต่พอมาถึงหาดเนี่ยหาดตรงนี้จะอยู่เนินสูงกว่าที่เราผ่านมาอย่างนี้ครับ
แต่ว่าบนชายหาดก็เป็นที่ลาบนะ
เป็นแบบเหมือนหาดทั่วไปไม่มีเนินสูงที่จะอยู่บนนั้นนะ

แล้วทีนี้ผมก็มาดูว่าถ้าเราอยู่ตรงเนี้ย
มันจะไปแบบว่าไปอยู่ระยะยาวเราไม่มีที่มันมีแค่ซอกหินที่ติดผนังถ้ำ
ที่ว่าจะพอขึ้นไปยืนไปอยู่ไปนั่งยองอย่างนี้ได้อยู่
แต่ถ้าสิบสามคนเนี่ยผมยังมองไม่ออกไปนั่งตรงไหนไปนอนตรงไหน
เอาแล้วที่ที่เคยมีข้อมูลบอกว่ายืนได้เป็นร้อยคนเอาตกลงยังไงอะคะ
ไม่ใช่ร้อยคนหมายถึงไม่ใช่ว่ายืนหมายถึงว่าชายหาดนั่นเรานั่งอยู่กันเนี่ย

ร้อยหมายถึงว่าชายหาดพัทยาตรงเนี้ยครับ มันกว้างแล้วผมพูดถึงว่าเราสามารถอยู่กันได้เป็นร้อย
แต่ว่าถ้าอยู่หนีน้ำเนี่ยมันไม่ใช่ตรงนี้ครับ
น่าจะเป็นตรงไหนคะในความเห็นท่าน
ผมว่าน่าจะเป็นเนินสุดท้ายที่ติดสิ้นสุดของถ้ำ
เพราะตรงนั้นมันขึ้นไประดับสี่สิบห้าองศาแล้วมันสูงที่สุดของถ้ำครับ
แล้วมันมีชายหาดอยู่บนนั่นอีกครับ
แต่มันจะลึกมากเลยนะคะ
มันใช่ว่าลึกมันก็ไปได้อยู่แต่มันก็ปีนไปแต่ว่ามันก็ไม่เยอะเหมือนข้างหน้าเนี่ยครับ
เพราะที่ลำบากมันจะอยู่แถวหน้านี่เยอะกว่าแต่ทางนู้นก็ปีนป่ายเลี้ยวไปโคตรมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ไปเรื่อยแต่ว่ามันตรงนู้นมันเป็นที่ปลอดภัยสูงสุด
เพราะมันอยู่ที่สูงที่สุดและมันมีตาน้ำที่ผมมุดเข้าไปจากที่เขาเขียนป้ายว่า
เป็นที่ที่สุดของถ้ำเนี่ยผมมองเห็นทางช่องด้านขวามือผมเนี่ยว่ามันมีทางลงไปเล็ก
ผมก็คานเข้าไปแล้วมุดลงไปตามน้ำที่มันเป็นน้ำลำทานไหลออกมาแต่ไม่แต่มันสูงแค่เอวเราเราต้องคานเข้าไปครับ
ก็คานไปถึงสุดตรงนั้นมันระหว่างผนังถ้ำกับหินที่อยู่ติดกับน้ำเนี่ยมันพอดีกัน
ผมก็ไปไม่ได้ผมก็คานกลับมาแต่ผมเห็นว่ามันเป็นตาน้ำที่สะอาด
ก็เอามาดื่มนะฮะและทีนี้ผมก็มาทานข้าวกันที่หาดตรงหน้าที่ผนังถ้ำที่สิ้นสุดนะครับ
มันเป็นหาดเล็กแต่มันยาวมากครับเป็นห้องโถงนะแต่มันเล็กกว่าหาดพัทยา
แต่เป็นห้องโถงขนาดใหญ่และยาวมากแต่ เดี๋ยว ประหลัดนิดเดียวค่ะ
เออคือถ้าถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติเป็นไปตามที่ประหลัดคาดการณ์เนี่ยนะคะ
คือแสดงว่าหมูป่าเรานี่จะเดินไปไกลแบบไกลมากเลยนะคะถูกไหม
ก็ประมาณสามชั่วโมงนะเพราะวันนั้นผมไปไปหกกับหกก็ก็ห้ากิโล
ก็หาดพัทยานี่กิโลห้าละ ถ้าไปอีกห้ากิโลก็สามชั่วโมง
แต่ว่าถ้าเด็กหนุ่มเนี่ยผมคิดว่าเขาคงไม่ถึงเขาเป็นนักฟุตบอลด้วยอืม
คือคือที่ท่านคิดว่าที่ท่านคิดว่าสมมุติถ้าเขาจะหาที่อยู่นะคะ
ถ้ากลุ่มนี้จะหาที่อยู่เนี่ยคิดว่าน่าจะหาที่ที่สูงกว่าหาดพัทยา
ถูกไหมคะ คือว่าทั้งโค้ชและเด็กเนี่ยเท่าที่เพื่อนให้สัมภาษณ์ว่าเขาเคยเข้าไปมาแล้วสองสามครั้งแล้ว
แล้วก็เขาเคยเห็นสภาพทั้งหมดของถ้ำแล้วว่าตรงไหนปลอดภัยที่สุด
ถ้าตรงไหนที่จะสามารถอาศัยได้นานที่สุดถ้าตรงไหนที่จะหนีน้ำได้โดยปลอดภัย
เพราะดงอยู่ตรงเนินพัทยาเนี่ยมันติดกับสภาพที่น้ำท่วมอยู่ใช่ไหมฮะ
ที่น้ำจะขึ้นไปท่วมเนี่ยมันมีมากและผมถามว่าถ้าน้ำมันท่วมเราจะหนีตอนไหน
และสภาพถ้ำเนี่ยมันมืดไม่ใช่เหมือนถนนใหญ่ข้างนอกที่จะวิ่งกันได้
มีแต่โขดหินเต็มไปหมดแล้วจะมองกันตรงไหนมันก็ไปลำบากแล้วจะหนีวิ่งก็ไม่ได้
มันก็จะเจอน้ำท่วมแล้วก็มันจะอันตรายถึงชีวิตนะครับ